เพิ่งจะคุยกันไปนะเรื่องของชายภูมินะ
วัยรุ่นก็ไปตีกันหลังจากที่ไปนั่งร้านอาหาร
คราวนี้ยังอยู่ชายภูมิเป็นผู้ใหญ่ครับ
อดทนไม่ไหวไปตั้งบ่อนเถื่อนในกระท่อมกลางนา นั่น
รวมกลุ่มกันอีกแล้วโดนจับ
ระวังนะอย่างที่เขาเตือนไปว่าเดี๋ยวเขาจะมาล็อกดาวน์อีก
จะแย่กันนะชายภูมินะครับเออ

เห็นไหมฮะกระท่อมกลางทุ่งนาวิ่งกันตะเลิศเปิดเปลือง
บ่อนเถื่อนทั้งไฮโลทั้งไพ่

ไปไม่รอดนะครับโดนจับได้สิบสองราย
ก็เป็นภารกิจในการปฏิบัติการของฝ่ายปกครองอำเภอคอนสวรรค์ร่วม
กับตำรวจนำกำลังบุกไปจับกลุ่มนักพนันกลางทุ่งนาบ้านจอกหมู่หนึ่ง
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมินะครับ
นักพนันกำลังนั่งเล่นเฮฮาในกระท่อมกลางทุ่งนา
พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีกันตะเลิศเปิดเปลืองอย่างผู้หญิงคนนี้ครับ
ขัดขืนไม่ยอมให้จับนะฮะวิ่งกันไม่คิดชีวิต
บางคนทิ้งรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทางถอดรองเท้าทิ้งวิ่งหนีก็ไล่กวดกันไป
เหนื่อยทั้งคู่นี่ฮะรองเท้าคู่แดงเนี่ยรถเนี่ยล้มอยู่แบบนี้ไม่เอาแล้วรถไปก่อนวิ่งก่อน
สุดท้ายจับได้สิบสองคนพร้อมอุปกรณ์การเล่นการพนันไงมีลูกเต๋ามีไพ่มีเงิน
หนึ่งในนักพนันบอกว่า ก็เพิ่งจะเล่นกัน
วันแรกเองคุณคุณตำรวจนะฮะนักพนันกว่าสิบคนก็มาเล่นไฮโลกันเล่นไพ่
อันนี้ผมไม่เชื่อแล้วว่าจะบอกว่าครั้งแรก
ถ้ามีการพูดคำว่าเคลียร์กันกับเจ้าหน้าที่แล้ว

ก็ฉันจ่ายไปแล้วห้าร้อยเปิดทางวันแรก
แต่ไม่รู้จ่ายให้ใครไม่รู้ใครเอาเงินไป
สุดท้ายมาโดนจับกลุ่มนี้เล่นวันแรกเขาว่างั้น
นายุทธชัยสายคำมีครับในอำเภอคอนสวรรค์บอกว่า
อ้าวตอนนี้ชายภูมิเองก็ยังอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
ลักลอบเล่นการพนันการรวมกลุ่มกันมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ฝากอีกทีฮะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนฟังเด้อ
เขาว่างั้นอยู่แต่บ้านอย่าไปรวมกลุ่มกัน
รวมกลุ่มกันก็ผิดเล่นการพนันก็ผิด
รักษาระยะห่างแล้วก็เรื่องของมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
ก่อนที่ชัยภูมิจะโดนกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ฝากทั้งวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ